คุณผู้ชมคะจากการกวาดล้างทัวร์ศูนย์เหรียญอย่างจริงจัง
ทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนก็ค่อนข้างจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
ผู้ประกอบการเรื่องของสมาคมโรงแรมก็เลยออกมาเรียกร้องภาครัฐ

จากจำนวนนักท่องเที่ยวจะลดน้อยลงแล้วยังมีปัญหาเรื่องของห้องพัก
ที่เปิดเป็นโรงแรมโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการนะคะ
เพราะว่าตอนนี้มีกว่า ห้าแสน ห้องเลยทีเดียวที่มาแย่งรายได้ค่ะ
การจับกลุ่มกวาดล้างธุรกิจนอมินีชาวจีน
เครือข่ายธุรกิจทัวร์ศูนย์เหรียญอย่างหนักตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมา
ส่งผลทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเริ่มลดลงตามลำดับนะคะ
ล่าสุดเริ่มส่งผลกระทบกับธุรกิจโรงแรมที่มีกลุ่มลูกค้าหลักเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้ว
นายกสมาคมโรงแรมไทยบอกว่าตอนนี้บริษัททัวร์จีนเริ่มส่งลูกค้าให้กับโรงแรมลดลง
จากนโยบายจับกลุ่มทัวร์ศูนย์เหรียญของภาครัฐ คาดว่าผลกระทบโดยตรงจะเริ่มชัดในเดือนหน้าค่ะ
ถ้าปัญหายังยืดเยื้อแบบนี้อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาใช้บริการลดลงถึงร้อยละห้าสิบเลยนะคะ
คิดว่าอาจจะไปถึงขณะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า ปัญหาเหล่านี้จะถูกแก้ได้เร็วแค่ไหน
ถ้าเราสามารถแก้ได้ในระยะสั้น ผลกระทบก็อาจจะไม่รุนแรงถึงกับขั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะอยู่ในเบื้องต้นที่ สามสิบ
แต่ถ้ายังยังไม่สามารถแก้ในระยะสั้นได้และลากยาวต่อไป มากกว่าสองเดือนมันก็อาจจะทำให้ได้รับผลกระทบ มากพอสมควร
นอกจากนี้นะคะธุรกิจโรงแรมในเมืองไทยยังต้องเผชิญกับปัญหาโรงแรมเถื่อนหรือห้องพักที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรมซึ่งมีมากกว่า ห้าแสน ห้องเข้ามาขายตัดราคาส่งผลให้ราคาห้องพักในประเทศไทยไม่สามารถขายได้ตามราคาที่เป็นจริง
เกิดปัญหาห้องพักล้นตลาดตามมา แล้วก็เกิดสงครามราคาเป็นจำนวนมากค่ะ นายกสมาคมโรงแรมไทยเรียกร้องให้ภาครัฐเข้ามาดูแลและควบคุมโรงแรมเถื่อนเหล่านี้นะคะ เนื่องจากไม่มีความปลอดภัยเพียงพอ ทั้งการก่อสร้างซึ่งอาจจะไม่ได้มาตรฐาน รวมถึงไม่ได้มีการตรวจสอบผู้เข้าพักไม่มีการลงทะเบียนที่ชัดเจนด้วย ปัจจุบันโรงแรมที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายของไทยมีทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อย แห่งทั่วประเทศ มีจำนวน
ห้องพักประมาณ สามแสนแปดหมื่น ห้อง ขณะที่มีโรงแรมที่ไม่ได้จดทะเบียนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง และมีจำนวนห้องพักมากกว่า ห้าแสน ห้องทั่วประเทศค่ะ